มีผู้ชายสูงวัยคนนึงเขาก็ขับรถมาตามทางแล้วค่ะ
แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถอีกสองคัน
ทีนี้พอคู่กรณีจะเข้ามาเจรจากลายเกลี่ย
กับส่งเสียงเอะอะโวยวาย
ดูท่าแล้วคล้ายจะเมาด้วยนะคะ
ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ค่ะ
เดี๋ยวโดนอีกแล้วเนี่ย ที่ไปทำบุญให้บ้านป่าเตียงแหม่
บ้านป่าเตียงลูกพี่พวกนี้แต่มึงยืนแม่มึงยังอยู่นี่
ว่ามึงกล้า มึงกล้าตีกับกูไหม มึงหัวนี่
ไปด่านบ้านลุยเกาหลีมาแล้วเวียดนามมาแล้ว
เกาหลีเวียดนามมันรับข้ามมาแล้ว เดี๋ยวมึงจะรีบข้ามอีก เดี๋ยว เฮ้ย นั่นแหละครับ
มึงเอากระเป๋าไหม มึงลำคาญดิ เฮ้ย แน่ แม่น บ่ได้

ไงล่ะคะ ยกยกมาหมดเลยเก่งมาจากไหน นะคะ อืม
นี่แหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบ้านอุ่มเมาส์
เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ชายชุดขาวโวยวายอยู่เนี่ย
คือคนที่ขับกระบะโตโยต้าวีโก้ที่ขับแซงรถคันอื่น
แล้วหลบกระบะขนวัวที่สวนทางมาแล้วไปเฉียวชนกับรถคันอื่นอีกสองคัน
อืม ลักษณะของชายชุดขาวรายนี้เห็นไหมคะตามภาพ
เมาไหมฮะ เมาค่ะพูดจาโวยวายเหมือนคนเมา
อ้างว่าจะรีบไปทำบุญ ทางอาสากู่ภัยก็ดี
เจ้าของรถที่เสียหายก็ดีตำรวจช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์นะคะ
สุดท้ายสอบถามชื่อก็คือทราบชื่อก็คือนายอุทัยช่างกลึง
อายุหกสิบสี่ปีเป็นครูวัยเกษียณค่ะ ขณะที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอรถกระบะโตโยต้าวีโก้ของนายอุทัยค่ะ
อยู่ในสภาพที่หน้ารถฝั่งซ้ายเนี่ยยุบพังเสียหายล้อขวาก็หลุดออกจากเพลาเลยค่ะ
ส่วนรถผู้เสียหายเป็นรถโตโยต้าวีโก้ค่ะเช่นเดียวกัน
สภาพท้ายรถด้านขวาในยุบพังเสียหายทราบชื่อคนขับคือ
พลกฤษอินโทโรอายุสี่สิบสองปี รถอีกคันค่ะ
เป็นกระบะอีซูซูสีม่วง ครับ สภาพรถด้านหน้าเนี่ยยุบพังเสียหาย
โอ้โหนี่ยับเยินขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โหชนยับเลย ครับ
มีผู้บาดเจ็บเหตุการณ์นี้สองคนค่ะคือนายธงชัยโพธิจักร
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับมีแผลฉีกขาดบริเวณคิ้วซ้าย
ภรรยานั่งมาด้วยเนี่ยนะคะก็คือนางสัสสิธรโพจักร
อายุ สี่สิบห้า ปีก็บาดเจ็บมีแผลฉีกขาดที่คิ้วขวาด้วย
อาสากู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลเกษตรวิสัย นายพลกฤษอินโทโรอายุ สี่สิบสอง ปี
พี่เสื้อเหลืองเหลืองเนี่ยนะเขาเป็นคนขับรถกระบะที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เล่าแบบนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาขับรถออกมาจากบ้านอุ่มเมาส์
สีบรอนทองขับแซงไปค่ะแต่แซงไม่พ้นไปเฉียวชนกับรถของเขาอย่างแรง
จนทำให้รถของเขาเสียหลักพุ่งข้ามเลนไปชนกับกระบะอีซูซุสีม่วงอีกคัน ครับ
ทำให้อีซูซูเสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางก็เลยลงมาจากรถนะคะ
ไปดูคู่กรณีเพื่อไปเจรจากลายเกลี่ยกันแต่พอลงไปก็ไปเจอนายอุทัย
ซึ่งเป็นครูวัยเกษียณลงมาจากรถมีอาการขาดสติเอะอะโวยวาย
อย่างที่เห็นไปเมื่อช่วงต้น พนักงานสอบสวนเชิญตัวคนขับรถทั้งสามคัน
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่านายอุทัยเนี่ยรู้ไหมยังไง ยังไงฮะ
ไม่เจรจานะขึ้นรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวหลบหนีไปเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียกนายอุทัยให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะคะ
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายสรุปไม่คุยไม่เจรจาขึ้นรถ
หนีไปดื้อซะอย่างนั้นสุดท้ายออกหมายเรียกแล้วนะคะ